ส่วนใครที่ติดตามเรื่องราวความน่ารักของครอบครัวนี้ค่ะ
คุณบี้กับกุ๊บกิ๊บโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เหอะกันทั้งบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นพี่เป่าพี่ป้าน้าอาทุกคน

มากกำลังอยู่ในวัยน่ารักเนาะน่าเอ็นดูมาก

ตอนนี้นะขอรับหน้าที่คอยดูแลน้องแบบทุกระเบียดนิ้วเลย

ขอให้น้องได้พักสักแป๊บได้ไหม

ตั้งแต่ที่มีน้องเป่าเป้มาเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านเนี่ย
เป่าเป่าเขาโตเป็นสาวขึ้นเยอะเลยนะ
จริงคือคุณพ่อบี้เนี่ยยังถึงกับเอ่ยปากชมเลยว่า
แหมพี่เป่าเป็นตัวช่วยของคุณแม่ได้อย่างดี

แต่อีกหนึ่งเรื่องก็คือต้นปีหน้า
คุณพ่อบี้เนี่ยจะบินกลับไปถ่ายละครที่ประเทศจีนแล้วนะ
บอกว่าอยากจะได้ลูกคนที่สามเพิ่มอีกไหมล่ะจ๊ะ
ดูดิสะกิดกันตลอดเลยอะ
บางทีเราต้องอย่าเพิ่งเล่นให้น้องนอนก่อน
คือตอนนี้เช้าตื่นขึ้นมาเป่าก็จะหันไปหาน้องก่อนเลยว่า
คือเราก็บอกว่า ให้น้องนอนก่อน
หนูไม่ได้ทำอะไรนะหนูไม่ได้ทำอะไร
หนูแค่จะมาดูปาเป้แล้วก็เรียกอย่างนี้ก็คือตื่นแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้
เป่าเป้เองก็ชอบเล่นกับพี่มากคืออาจจะด้วยเด็กด้วยกันเด็กเวลาเขาเจอกันอย่างนี้
เขาก็จะเออเขาก็จะอยากเล่นกัน
เขาก็สอนจีนด้วยเขาพยายามสอนจีนด้วยตลกมากเลยพ่อไม่อยู่เขาก็สอนจีนน้อง
สนุกลุยมันดีค่ะมีสองคนแฮปปี้มาก
สามไหมสาม พอก่อนพอก่อนพักพัก
นอนคืออะไรสะกดนอนไม่ถูกแล้วตอนนี้พักแป๊บผัวสะกิดคนที่สามคนที่สามตลอดเลย

กุ๊บกิ๊บบอกยังไม่ใจอ่อนเพราะว่านอนยังสะกดไม่เป็นเลยตอนนี้ จริงไม่ได้เจอนานใช่ไหมคะแต่ว่าเป่าเปาก็โตขึ้นจริงนะแต่ได้ดูสัมภาษณ์แล้วคิดถึงกุ๊บกิ๊บ
ตอนนี้แหมหลายคนก็หลงแหละน้องคนเล็กเป่าเป้น่ารักทั้งบ้านเลยครอบครัวนี้